ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรเด็ดของร้านบ้านกลางนา
กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยบรรยากาศยังดีดีอีกนะจ๊ะ
โอ้โหคุณค่ะไปค่ะที่จังหวัดพิศนุโลก
พิศนุโลกบ้านผม ถูกต้องมาร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านกลางนาเลย
อยู่เลขที่แปดแปดแปดหมู่ที่ห้าตำบลวัดพริกอำเภอเมืองนะคะ
บรรยากาศของร้านก็ดูเข้ามาเป็นแบบธรรมชาติเลยอะ
ร่มรื่นมากมีซุ้มไม้ไผ่เอาไว้ให้บริการคุณเลือกนั่งได้เลยนะคะ
ไม่แออัดโปร่งโล่งสบายมีลมพัดเย็นตลอด
ช่วงเที่ยงก็ไม่ร้อนคุณลมเย็นนะ

คือขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เมนูที่เขาขายมีหลากหลายด้วย
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสต้มยำเกาเหลารวมไปถึงลวกจิ้ม
มีทั้งเนื้อและหมูหมูตุ๋นไส้ตุ๋นน่องไก่ต้มเลือดหมูมีหมดเลย

ทุกอย่างที่คุณเลือกสรรค่ะเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทเท่านั้น
และเมนูซิกเนเจอร์ที่อยากให้ชิมคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณ
อันนี้เขาบอกเป็นสูตรเด็ดของครอบครัวเขาอร่อยแบบแทบไม่ต้องปรุงเพิ่ม
โดยเฉพาะเมนูเนื้อต่างที่ร้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้เนื้อแบบเศษป่นนะคะ
ใช้เป็นก้อนใหญ่ชิ้นแน่นคุณดูดูสะอาดสะอ้านมากนะคะ
เขาจะมาตุ๋นด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านและมากกว่านั้นก็ยังมีเมนูพวกแบบส้มตำ
ขนมเปียกปูนขนมถ่วยโบราณมีเครื่องดื่มต่างเอาไว้บริการด้วย
รวมถึงมีบ่อตกปลาเปิดให้บริการด้วยคุณ ค่าเช่าคันเบ็ดสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ โอ้ดีตรงนี้ ครับ
คุณจิรวัตรคนรักษาอายุ สามสิบแปด ปีเป็นเจ้าของร้าน เขาบอกว่า เขาเคย ทำธุรกิจ จำหน่ายรถ จักรยานยนต์ มือสองกับ ก๋วยเตี๋ยว บ้านๆพื้นบ้าน ก็มี เป็นน้ำตก
แต่ว่าช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยอยากมองหาอาชีพเสริมที่สร้างรายได้และประกอบกับว่าตัวเองมีที่ตรงเนี้ยอยู่กลางนา
เปิดเป็นบ่อตกปลาอยู่แล้วก็เลยคิดว่างั้นเปิดเป็นร้านอาหารไปด้วยเลย
ก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่ามีสูตรก๋วยเตี๋ยวที่ทำกันเป็นประจำทานกันในบ้านอยู่แล้วนะคะ

นะจ๊ะ น่ากิน เนาะ จ้า น่ากินน่าทาน มีโอกาสกลับไปพิษณุโลกต้องไปลองร้านนี้ซะแล้ว
กลับ บ้านก่อนคุณอะ ค่ะ